เป๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กนี่
อันนี้ อุ้ยเหยิน

โป๊กเป๊กเป๊กโป๊ก
อันนี้เราไม่โป๊กแล้วเราน่าจะหยุ่นหยุ่น
เป๊กแข็งโป๊ก อ่าเซ็งเซ็ง เอา เป๊กแข่งโป๊ก อะ
ง นี่เป็นอะไรเนี่ยหน้างอคอหักเป็นปลาทูใช่
ฮะ เออ

อารมณ์ไม่ดียังมาเจอเรื่องแบบนี้
เป็นอะไรลูกนี่เจ๊อยู่นี่มันอารมณ์ไม่ดีเราต้องทำงานนะเนี่ย

อย่าบอกนะโมโหร้านแต่ผมนี่ตัดสงอกเลยเนี่ย
โอ้โหนี่แกแพ้แบตเตอเลี่ยนมาเนี่ย
เขาเรียกปู่ย่าตายายฝากไว้ให้

ก็คือเมียฉันน่ะดิ

เออดีนะผมไม่พันเขาล้อรถ

วันก่อนขับปั่นจักรยานสวนกันกับเมียระเบิด เป็นไง

เจ๊ เฮ้ย นี่เครียดนะเนี่ย แสดงว่าติดแกน

ก็เมียผมเพราะมันไม่บอกไง
เวลามีอะไรมันไม่ค่อยบอก
เออมันมัวแต่ใบ้นู่นใบ้นี่
ฉันก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไง

เอาใจใส่เมียเป็นยังไงบอกเข้าไป

มาเช้ามาขอสามหมื่น

ใช่อีตอนเที่ยงมาขออีกหกหมื่น

ไม่รู้กูไม่ได้ให้ เมียผมเนี่ย
นานๆใบ้คำแบบครั้งหนึ่งไม่เป็นไร
นี่มันใบ้แบบถี่ยิบเลยอะ

นเบิร์ดนครเนี่ยไม่เข้าใจผู้หญิง

บุคลิก เออบอกแล้วมันจะดูกลายเป็นแบบ
งอแงเขาก็แค่อืมแน่อืมอ่า งอแค่

อะอืมอืม เออเออ

ไม่งั้นเดี๋ยวเมียหนีไม่รู้ด้วยนะเนี่ยนะเบิร์ต

อ๋อว่าอะไรใช่ไหม ใช่รับรอง

เฮ้ยระเบิดไม่มีปัญหากับเมียแน่นอน

ผมก่อนเลย เออ มามา อ้าวมา ผมใบ้พี่ทายคำแรกมา

แรกนะ เดี๋ยวแป๊บ นึง อ่า ฮะ
เออ มาเดี๋ยวเป๊กเป็นพริตตี้ให้
อยากเป็นมานานแล้วที่ถือป้ายไปแบบเวทีมวยอะ
ไอ้เจ๊ อะไร
สุดยอดเจ๊ต้องเป็นพริตตี้ยาธาตุ

อะไรอะ

เจ๊ถืออย่าให้ เขาเห็นนะ มา พร้อมไหม ได้ ได้ สบาย
พร้อม เจ๊พร้อมจับเวลา เริ่ม มาอะไร อะไรมีสี่ขา มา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
ช้างจะ เล็กกว่าช้าง จิ้งจกโอ้โห ใหญ่กว่าจิ้งจก อืมเล็กกว่าช้างหน่อยนึง
ใหญ่กว่าจิ้งจก ใหญ่กว่าจิ้งจก เออ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหมดเวลา ใหญ่กว่าจิ้งเอาไว้ อะไรวะ

เออ

อ๋อเพลงหมากัดดีกว่าเออ เหรอ

โถเดี๋ยวพี่ก็บอกอกหักจากปากใต้

เบิร์ดอะมีหน้าอะไรอย่างเงี้ยถึงมีปัญหากับเมีย

บอกเลยว่าเรื่องความฉลาดเนี่ยขอให้บอก

บอกเลยว่าพี่บอลเปิดปากมาคำแรกนะ
เป๊กทายถูกเลยรับรอง

เจ๊ห้ามดูนะ พร้อมไหมพร้อมแล้วมาเริ่ม ได้
เอาละ มีพ่อมีแม่แล้วมีอะไร
ง่ายเลยมีพ่อมีแม่ก็ต้องมีปู่

อุ้ยโตไม่ใช่ปู่คือเอางี้ดีกว่า

เนี่ยอย่าอิดออดสิมาถูกแต่แรกก็บอกมา
คือเจ๊เจ๊เป็นอะไรของแม่

ไอ้ที่ดูดนมแม่เนี่ย

นะแม่นะ ทารก เออ โอ้ย คือ ใบอะไร

หน่อย พอคลอดออกมาปั๊บเห็น เห็นเห็นเห็น โอ้ พูดได้เหรอพูดได้เหรอ ได้ดิเจ๊เจ๊

เห็นนี่เห็นลูก เฮ้ย ลูกถูกคำลูกถูกคำ ลูกอะไร ลูก ไม่ใช่ลูกกอก ลูกกอก
เออ ลูก ลูกอะไรกินได้ลูกอะไรกินได้กิน ได้ ลูกอะไร อะไร เอ้ ยรู้แล้ว นี่กำลังฮิต ลูกน้ำ พอมกพวกเอาไปฝักป้าป้า อะไรอะ เอา อ๋อลูกที่กินได้ อะอันนี้ถูกแน่นอน ไม่ใช่ ลูกอะไรกินได้ ลูกเป็นอะไร เออ
ลูกเจริญอาหาร

ล่ะ
เจ๊ ดูเฉลย ฮะ โอ้ยพี่บอล
ทำไมเราโง่อย่างนี้รู้แล้วทำไมน้าเบิร์ดถึงทายไม่ได้อะ

ถ้าพี่บอลบอกตั้งแต่แรกนะว่า
เป๊กลูกอะไรที่เป๊กกินเมื่อวานเนี้ย

ลุกลุกเลยเจ๊ลุกเลย
ฉลาดเหลือเกินลูกอะไรกินได้ลูกเจริญอาหาร
พี่บอลเขาใบ้มั่ว เออ
อะ มา มานั่ง อะนะครับ คู่กับผมเลย ได้
ได้ สุดยอด เออให้ระเบิดใบดีกว่าพี่บอลแบบโอ้ มาพร้อมไหม
พร้อม พร้อม พร้อมไหม พร้อม
ผมใบ้ให้แจ่มๆเลยอะ เอาง่ายๆเลยนะ
เออ หนึ่งสองสาม

ไอ้ไอ้ ผ่าน

วะเดี๋ยวใบ้แจ่มๆเลยไม่ต้องห่วงหรอก

เอาเอายังเออ
คือ ผ่าน
อะไรวะมันง่ายไปเหรอ มันง่ายมัน
ง่าย เหรอเออ โอ้โห
ไอ้

เมื่อไหร่กูจะได้ทายเนี่ย

คือ เอออะ ไอ ถ้ามันยากมากก็ ผ่านไป

ถูก เอ้ย

เห็นไหมเจ๊คำทายง่ายๆ

ไร้สาระมากไปทำงาน

นี่คือแปรงขัดพื้นด้ามไม้
เอาไปขัดได้ทุกอย่างขัดฟันก็ได้

ไส้กระดูกกระเดือกสะอาดหมดแล้วเนี่ย ราคาถูกที่สุด

จ๋ ขอถูกๆกับพี่
โอ้ไม่ใช่เหลืองยังเหม็นด้วย
เจนจะเป็นแบบนี้นะ ฮะ

แปรงสามแบบนี้แบบไหนราคา

ขนาดตากล้องตอนแรกจับเรา

เนาะ ของสวยงามไม่ดูได้ไง

ผมจะขัดขวานให้ออกไปจากเจน

ขวัญเขามีแฟนชื่อขวัญ อ๋อเหรอ

คุณชื่อขวัญ โอ้ไม่ใช่ขวัญธรรมดา ขวัญกระเจิงขวัญก ครับผม ขวัญอะไรคะ

แปรงล้างห้องน้ำแบบพลาสติกครับผมครับผม
รู้ก็รู้ว่าถูกมากเลยฮะถูก

โอ้โห เออ

ไม่ได้ใจอ่อนเหมือนบอลเชิญยิ้มนะคะ
พูดให้เจ็บช้
อไปเข้าไปเฝ้าสมบัติเลยครับ

โชคดีที่รัก

อ้าวคำถามก็ยังต้องดำเนินต่อไป
เพราะว่าข้อนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แปลงทั้งสามชนิดนี้สังเกตให้ดี

อันเนี้ยมันดูแบบแพ็กเกจ

แล้วก็แบบเอ้ยเขาให้ค่าแพ็กเกจเขานิดนึงอะ

ใช่ จริงๆแล้วถ้าสมมติมันเป็นแปรงสำหรับล้างขวดนมอะ

ผลิตภัณฑ์จะแบบค่อนข้างราคาสูง
อันเนี้ยคือด้ามมันค่อนข้างจะแบบคงทนอะ

แปรงขัดพื้นเนี่ยมีแบบด้ามสั้นและด้ามยาวเวลาเราขัด

ส่วนอันนี้คือเท่าที่เคยซื้ออะ

เอาล่ะคุณค่ะคำถามข้อที่สี่ของคุณค่ะ
คุณว่าแปลงสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะคุณมุกคุณเจน

และเป๊กจะเฉลยอันที่คุณเลือกค่ะ
แปรงล้างห้องน้ำ ที่คุณมุกและคุณเจนเลือกราคาอยู่ที่

เป๊กจะเฉลย แปรง ล้าง ขวด นม ที่คุณมุกและคุณเจนไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ อันกลาง อะเกิน แน่นอนสิบใช่ของเด็ก

แบบด้ามสั้นทำด้วยไม้ที่คุณมุกและคุณเจนไม่ได้เลือก
ราคาต้องแพงกว่าสี่สิบห้าบาท

แพงกว่า แพงกว่า แพงกว่า แพงกว่า แพงกว่า

โอ้ยเก่งมากคุณมุกและคุณเจน

เป็นแปลงที่ราคาถูกที่สุด
ก

กับตัวช่วยที่เหลืออยู่หนึ่งตัวช่วย
ตอนนี้คุณสะสมเงินไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน
บาท คุณมุกและคุณเจงคำถามข้อต่อไปค่ะ
มีมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เออขยันผิดปกติมึงเนี่ย โอ้ชอบมาก